สิบแปด มกราคมของทุกปีตรงกับวันกองทัพไทยนะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจึงถือโอกาสจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจดูบทบาทของกองทัพไทยในปัจจุบัน
นอกจากบทบาทหน้าที่ในการรักษาเอกราชปกป้องอธิปไตยไทย
ดูแลความสงบเรียบร้อยของประเทศไทยแล้ว
ยังมีมูลเหตุและปัจจัยอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
ที่ทำให้กองทัพของไทยต้องเข้ามา
ดูแลเรื่องกิจการทางด้านการเมืองในประเทศด้วย

ไม่เกินจริงที่จะพูดว่าบทบาทของกองทัพ
ไม่เคยห่างหายไปจากประวัติศาสตร์การเมืองไทย

กลายเป็นตัวละครหลักที่เป็นผู้กำหนดอนาคตบ้านเมืองในหลายช่วงหลายตอน
แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมินสังคมคาดหวังว่าทหาร
จะกลับเข้าสู่กลมกอง โดยให้มีรัฐบาลพลเรือนนำพาประเทศ
ตามเส้นทางประชาธิปไตยอย่างเต็มใบ
แต่กระนั้นกลับมีแรงผลักสำคัญที่ทำให้กองทัพ
ต้องยื่นมือเข้ามาแก้ไขวิกฤตการณ์ในประเทศ
ที่สอกเขาว่าจะเกิดความวุ่นวายและความไม่สงบขึ้น
จนเป็นสาเหตุของการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และในปี สองพัน
สอดรับกับงานวิจัยของสถาบันพระปกเกล้า
ที่ได้อ้างอิงผลสำรวจทัศนคติของทหาร
ต่อสาเหตุการทำรัฐประหารแบ่งได้เป็นสองประเด็นคือ
ความเปราะบางของรัฐบาล ความล้มเหลวของระบอบประชาธิปไตย
วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ สถาบันอันเป็นที่รักถูกกระทบกระเทือน

เงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทหารโดยตรง
คือผลประโยชน์ของทหารถูกกระทบกระเทือน
และเกิดความขัดแย้งระหว่างผู้นำทหาร
หลังการรัฐประหารและการตั้งรัฐบาลทหารไปแล้ว
กองทัพยังคงมีบทบาทเป็นตัวช่วยสำคัญของรัฐบาล
ในการผลักดันนโยบายต่าง
ซึ่งเห็นได้ชัดในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้มอบหมายให้กองทัพร่วมเป็นกลไกปฏิรูปประเทศ
เช่น นโยบายปราบปรามมาเฟียผู้มีอิทธิพล
การปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์
หรือแม้แต่การมีส่วนร่วมในการสงบศึก
ของกลุ่มการเมืองต่างผ่านสัญญาประชาคม
และล่าสุดกับการสนับสนุนนโยบายประชาธิปไตยไทยนิยม
รวมถึงการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
ในทางรัฐบาลก็จะมีการทำความเข้าใจกับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างหลายส่วนมันมีคณะกรรมการอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย ผู้ที่บริหารจัดการข้าราชการ
ทุกกระทรวงทะบวงกรมเนี่ยก็ลงไปพร้อมๆกัน
ในแผนงานเนี่ยเราก็มีแผนทั้งระยะสั้นระยะยาวถ้า
ถ้าจะพูดกันตรงนี้เราต้องถอยกลับไปไกลนิดหนึ่งนะ
ว่าได้มีการพัฒนาทางด้านกองทัพ

แต่บทบาทของกองทัพจากนี้ไปก็ยังคงเป็นตัวละครสำคัญที่จะกำหนดโฉมหน้าของรัฐบาลชุดใหม่
ตราบใดที่นักการเมืองยังไม่สามารถฟื้นศรัทธาและเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนกลับคืนมาได้ดังเดิม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน